ผู้ชมครับการเมืองตามกันต่อนะฮะอย่างที่ทราบนะครับ
พรุ่งนี้อังคาร ยี่สิบสอง สิงหาคม มีการเมืองที่ต้องติดตามกันหลายเรื่อง
เหลือเกินหนึ่งในนั้นก็คือคุณทักษิณชินวัฒน์ ใช่ค่ะ
อดีตนายกมนตรีบอกจะกลับไทยและณขณะนี้สัญญาณดูแล้วเนี่ย
คงจะกลับแน่แน่ คงจะไม่เลื่อนนะครับล่าสุดนะครับ แน่นอนอืม
หรือว่าทวิตเตอร์เดิมเนี่ยนะฮะ บอกว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยและร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทยด้วยคนนะครับ
มีผู้เข้าไปรีโพสต์นะฮะไปโค้ดอ้างอิงถึงจำนวนมากนะครับ
บางคนก็ รอนะบอกว่ารอนะแสดงความดีใจก็มี
ยินดีต้อนรับก็มีบางคนบอกยังไม่เชื่อจะกลับมาจริงก็มี
แต่คุณทักษิณยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับโพสต์เอาไว้เมื่อ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับเธอในวันนี้นะฮะ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดคุณอุ้งอิ๊งนะฮะสามสิบเจ็ดปีนะครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
แล้วก็ให้กำลังใจกับคุณอุ้งอิ๊งแสดงความยินดีที่คุณทักษิณคุณพ่อจะกลับประเทศไทยวันพรุ่งนี้
ก็พบว่าคุณอุ้งอิงก็รีโพสต์จากเพื่อนๆมากกว่า สามสิบ ครั้งนะฮะ ค่ะ
แล้วก็โพสต์เองเอาไว้อีกสามครั้งด้วยกัน
นี่นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณพ่อของเธอจะกลับเมืองไทยจริง

ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบเหมือนตัวเสริมในแอปไอจีเลยค่ะ
หรือท่านผู้ชมดูที่หน้าจอของเราก็ได้นะครับ
ก็ถ้ายึดเวลาไปถึงเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้
นี่ก็เวลาถอยหลังไปก็เหลืออีกสิบสองชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีนะครับ
คุณอุ้งอิงยังนี่ฮะได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นนะครับ
แก้วฉลองกับสามีในมื้อมื้ออาหารกลางวัน วันคล้ายวันเกิดนี่นะฮะ ก็ดื่มน้ำธรรมดานี่แหละนี่นะครับ จากนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะฮะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะลูกจะไปรับพ่อที่สนามบินค่ะ
แล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจนะครับแล้วก็ข้อความบอกว่าจะนอนหลับไหมคืนนี้
เนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะรวบรวมประมวลภาพตั้งแต่ตอนที่เด็กๆกับคุณพ่อทักษิณเนี่ยนะคะแล้วก็เลยเอามาโพสต์รวมแบบนี้ส่วนความเคลื่อนไหวค่ะล่าสุดเลยนะคะคือก่อนที่จะเข้ารายการของเราเนี่ยปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีโพสต์ข้อความเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะเอาไว้ใต้ภาพของคุณหมอชลน่านซึ่งจริงๆแล้วอันนี้คือมาจากสื่อของไทยรัฐออนไลน์ของเราเองเนี่ยแหละค่ะเสนอข่าวว่าคุณหมอเนี่ยจะลาออกแน่นอนหลังจากจัดตั้ง
รัฐบาลสำเร็จ โดยคุณอุ๊งอิ๊งก็มีข้อความกำกับไว้แบบนี้บอกว่าใครจะว่ายังไงก็ตามขอส่งกำลังใจให้หัวหน้านะคะและขอชื่นชมที่หัวหน้ายืนอย่างแข็งแกร่งเป็นหัวหน้าคนเก่งของเพื่อไทยค่ะแล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจไว้ด้วยค่ะ คือที่บอกลาออกแน่นอนที่ไทยรัฐออนไลน์ลงเอาไว้นี่อันนี้มาจากคำสัมภาษณ์ของคุณหมอชลน่านเองนะ ฮะ วันนี้นักข่าวไปถามหลังจากที่มีการแถลงข่าวเรื่องพรรคร่วม สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียง นะว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยวันนี้มันชัดเจนเลยว่ามีพลังประชา ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณหมอชลน่านเคยออกดีเบตกับไทยรัฐบอกว่าถ้ามี พลังประชารัฐมีลุงป้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณหมอชลน่านบอกว่าลาออกเดี๋ยวจะรับผิดชอบนะฮะ แต่จะรอให้การจัดตั้งรัฐบาลเรื่องของครม.ค่ะ อืม อะไรต่างๆเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจ เรียบร้อยก่อน เพราะการลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยคุณหมอชลน่านบอกมันผูกพันเกี่ยวเรื่องของกรรมการบริหารพรรค หัวหน้าพรรคลาออกเนี่ยไปยกชุด แล้วมันจะกลายเป็นชุดรักษาการ เสร็จก่อน ใช่ค่ะ อืม อืม
กลับประเทศไทยในรอบ สิบห้า ปี ยังมีคนในครอบครัวที่จะนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกลับมาพร้อมกับคุณทักษิณนะครับ มีรายงานว่าคุณหญิงพจมานจะนั่งเครื่องบินเจ็ต
ส่วนตัวคนละลำกับคุณทักษิณนะฮะเพราะว่าเครื่องที่คุณทักษิณจะโดยสารมา
มันมีสิบที่นั่ง ก็จะมีคุณทักษิณนะครับ ที่จะเดินทางมานะครับ
มีคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์นะฮะลูกชายนี่ลูกคนโตนะครับ
มีคุณบรรณพฤษดามาพงศ์พี่ชายคุณหญิงพจมานมีเพื่อนสนิทของคุณโอ๊คพานทองแท้
ที่จะไปคอยเก็บภาพ เก็บอินเสิร์ตต่างๆมีทีมรอปภส่วนตัวคุณทักษิณ
แล้วก็เลขานุการส่วนตัว แล้วจะมีฝ่ายกฎหมายด้วยนี่นะฮะ
จุดจอดเครื่องบินคุณทักษิณที่จะกลับไทยวันพรุ่งนี้นะครับ
คือตรงนี้เป็นส่วนของเอกชนนะใช่ค่ะอ่า
ไม่ใช่เป็นส่วนของทางท่ากาศยานหรือว่าสายการบินต่างโดยทั่วไปนะครับ
ซึ่งการเดินทางกลับพรุ่งนี้ของคุณทักษิณนะครับ จะเป็นการกลับมาประเทศไทยครั้งแรกเนี่ย
ในรอบ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนะครับ
คือถ้าจำได้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ย พอมีการ ปฏิวัตินะฮะ
รัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
คุณทักษิณเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศพอดี
ก็เลยไม่ได้เดินทางกลับมาที่ไทยอยู่แล้วนะฮะ
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือช่วงปีห้าหนึ่งนะครับ
กรกฎาคมปีห้าหนึ่งคุณทักษิณเนี่ยยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีห้าหนึ่งนะครับ
คุณทักษิณเนี่ยกลับมาแล้วก็ก้มกราบแผ่นดินไทย
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะฮะในวันนั้น
เพื่อจะมาสู้คดีความต่างนะครับ
แล้วออกไปสามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้าหนึ่งบอกจะไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งของจีน ค่ะ
แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ปีห้าหนึ่งถึงปีหกหกอะนี่นะฮะ
ทุกผู้ชมครับพรุ่งนี้นะฮะมีรายงานว่าจะมาถึงในเวลาเก้านาฬิกานะครับ
คือคุณทักษิณจะมาด้วยเครื่องบินเจ็ตนะฮะ
ที่จะทำการบินเส้นทางบินสิงคโปร์ดอนเมือง
วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกหกเวลาเก้านาฬิกานะฮะที่จะเข้ามาถึงนะครับ
โดยภายในท่ากาศยานส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะจะประกอบไปด้วยโรงเก็บเครื่องบินส่วนตัวสองโรง
พื้นที่ขนาดรวมกันก็ ห้าหมื่นสองพัน ตารางฟุตนะครับ
แล้วก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึงเจ็ดสิบคน
ห้องรับรองที่นั่นนะครับจะมีห้องประชุมมีห้องรับรองส่วนบุคคล
แล้วก็เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสาร รวมถึงความสะดวกสบายต่าง
ก็จะมีห้องน้ำมีห้องแต่งตัวเอาไว้รับรองอย่างครบคันด้วย ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเขาของเป็นเอกชนนะเขาเป็นเอกชนมามาเช่าที่ของท่ากาศยานนะฮะ
เพื่อจะทำเป็นพื้นที่สำหรับเครื่องบินส่วนบุคคลเครื่องบินส่วนตัวนะครับ
คือประตูสี่สนามบินดอนเมืองประตูทางออกนี้รถสามารถเข้าไปรับถึงตัวอาคาร
ซึ่งอดีตนายกทักษิณต้องเดินออกมาขึ้นรถตรงประตูทางออกตรงนี้อยู่จุดนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากประตูสี่
ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบเมตร คำถามก็คือเอ๊ะแล้วคุณทักษิณจะออกทางไหน ค่ะ
ถ้าออกทางประตูที่รถเข้าไปถึง ด้านในได้เลย ก็อาจจะไม่ได้เจอ แต่ถ้าออกอีกประตูนึงก็จะเดินมาหน้าอาคารแล้วถึงขึ้นรถของเจ้าหน้าที่
วันพรุ่งนี้นะครับ ทางพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผบตรนะครับ
ของท่ากัศยานดอนเมืองโดยเดินออกมาขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ที่หน้าตัวอาคารนะฮะ
นั่นเท่ากับว่าสื่อมวลชนหรือว่าคนที่ไปรอรับคุณทักษิณเนี่ย จะเห็นคุณทักษิณ อ่านะฮะ จะได้เห็น ใช่ตอนนั้นแหละ
พอขึ้นรถของเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยคือทางรัชธรรมหรือว่าทางตำรวจเนี่ยเขาจะไปรับเนี่ย
เพื่อไปที่ศาลดีกาสนามหลวงนะครับ ไปรับฟังเรื่องของคดีความที่มีการตัดสินแล้วที่นั่นนะฮะ ค่ะ
ต้องรับโทษ กี่ปีอะไรยังไงแล้วก็ต้องไปต่อที่ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ราชทัณฑ์จะพาไปนะครับ ค่ะ
อ่าทีนี้ไปยืนยันกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่ามีหนึ่งคนที่ออกมายืนยันแน่แน่นะคะ
ก็คือทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ว่าตกลงคุณทักษิณจะกลับหรือไม่กลับกันแน่
นี่น่าจะจะเป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันเพราะว่าเห็นบอกว่าคุณทักษิณมีการติดต่อมาแล้วนะคะ
ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกนะคะว่าได้รับการประสาน
จากคุณทักษิณชินวัตรนะคะอดีตนายกเนี่ยจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้แน่นอน
แล้วในวันนี้เนี่ยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซักซ้อมมาตรการความปลอดภัย
การส่งตัวคุณทักษิณไปยังสถานที่ต่างอย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปเมื่อสักครู่
ก็เริ่มตั้งแต่สนามบินดอนเมือง ออกจากสนามบินจะขึ้นนะคะทางด่วนโทเวไปลงที่ไหนยมราชค่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสนามหลวง จะผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วไปที่ศาลฎีกานะคะ
เมื่อดำเนินกระบวนการทางศาลเรียบร้อยแล้วจะมีการส่งตัวให้กับกรมราชทัณฑ์ค่ะ
นำตัวคุณทักษิณไปควบคุมต่อที่เรือนจำตอนนี้จะใช้เส้นทางผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
เข้าสู่ถนนหลานหลวงขึ้นทางด่วนยมราชแล้วอันนี้ไปลงดินแดง
ขึ้นโทเวลงถนนงามวงวานแล้วเลี้ยวเข้าสู่ตรงเส้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตรงจุดนี้ตำรวจบอกว่าจะดูแลความปลอดภัยแล้วก็การจราจรในทุกจุดทุกขั้นตอนด้วยนะคะ
มาตรการความปลอดภัยนะคะก็มีการวางกำลังตำรวจดูแลท่าอากาศยานดอนเมือง
ที่ประตูการท่าอากาศยานเนี่ยเก้าประมาณถึงหกสิบนาย
ประตูการท่าอากาศยานเจ็ด หกสิบ นายเหมือนกัน และจะมีตรงประตูจุดรวมพลคลังสินค้าอีก หกสิบ นาย
อนุสรณ์สถานนะคะหกสิบนายเจ้าหน้าที่ประจำรถตู้สี่ชุด
อาการอาคารคลังสินค้าสี่อีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนาย
แล้วช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะมีการปิดถนนราชดำเนินกลางถึงราชดำเนินในค่ะ
บริเวณหน้าศาลฎีกา เพราะอะไรจะต้องมีการซักซ้อม การคุมตัวคุณทักษิณจากท่าอากาศยานดอนเมืองมาที่ศาลฎีกาเนี่ยแหละค่ะ
รถที่จะใช้ในขบวนนำคุณทักษิณเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง คันในวันพรุ่งนี้นะคะ
จะคอยนำแล้วก็อยู่ในขบวนตั้งแต่ออกจากสนามบิน มุ่งหน้าไปศาลฎีกาและไปจบที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
บรรยากาศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพคุณผู้ชมวันนี้เป็นอย่างไรไปดูกันหน่อย
จุดนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางนะคะที่คุณทักษิณจะต้องมา
เราก็ส่งทีมข่าวไปดูความพร้อมเรื่องของสถานที่และบริเวณโดยรอบกันหน่อยค่ะ
ก็ พบกับเจ้าหน้าที่นะคะราชทัณฑ์เตรียมเต็นท์แบบนี้แหละค่ะมาวางหน้าประตูเรือนจำพิเศษ
แล้วก็จะยังมีกลุ่มผู้ที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ด้วย
สำหรับรับรองมวลชนก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะถ้าเกิดว่าเราหันหน้านะ
เข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็จะมีเต็นท์รับรองผู้สื่อข่าวเนี่ยอยู่ขวามือ
ซึ่งผู้สักข่าวเนี่ยปักหลักรออยู่ที่นี่เยอะแน่นอนค่ะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีการออกประกาศแล้วนะคะวันนี้ก็หลายคนน่าจะได้รู้แล้วแหละ
ที่บอกว่างดเยี่ยมผู้ต้องขังงดเยี่ยมญาติทุกคดีในวันพรุ่งนี้
แต่ก็ยังมีการเยี่ยมกันผ่านทางไลน์ได้ออนไลน์นะคะ
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยภายในเรือนจำค่ะก็งดเยี่ยมหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ
โดยวันนี้นะคะกระทรวงยุติธรรมเองก็มีคำสั่งแต่งตั้งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
คุณสากรเพชรนรินทร์เป็นหัวหน้าชุดดำเนินการรับตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำด้วย
เท่ากับว่าคุณทักษิณก็จะกลายเป็นผู้ต้องขังใหม่ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทันทีนะคะ
แล้วก็ต้องมีการปฏิบัติตามขั้นตอนทุกอย่าง
เริ่มตั้งแต่การทำทะเบียนประวัติตัวสุขภาพ
เข้าสู่กระบวนการกักตัวป้องกันโรคเป็นเวลาสิบวัน

อีกห้าวันเนี่ยก็มีการเยี่ยมผ่านทางไลน์ได้ตามมาตรฐานทั่วไปเลยค่ะ
ส่วนขั้นตอนการควบคุมตัวคุณผู้ชมลองดูสักหน่อย

ข้อแรกเลยเจ้าหน้าที่ราชธรรมเดี๋ยวเขาจะดำเนินการควบคุมตัวเนี่ย
จากศาลดีกาไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วข้อสองไปต่อที่เจ้าหน้าที่เรือนจำ
ก็จะต้องมีการตรวจค้นผู้ต้องขังเข้าใหม่
พวกสัมภาระต่างอะไรบ้างล่ะ
เสื้อผ้าสิ่งของมีค่าเครื่องประดับนาฬิกาสร้อยแหวนพวกนี้ต้องตรวจอยู่แล้ว
แล้วขั้นตอนต่อไปคือก็จะไม่อนุญาตให้มีสิ่งของใดๆผ่าน
เข้าไปภายในเรือนจำทั้งสิ้นนะคะนี่เป็นกฎของเขา
ส่วนข้อสี่คือการเก็บเสื้อผ้าไว้ให้ญาติติดต่อขอรับกลับไปค่ะ
ห้านะคะก็ถ้าหากผู้ต้องขังเนี่ยประสงค์ให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้ก่อนก็ได้เหมือนกัน
ในกรณีผู้ต้องขังในยื่นขอประกันตัวต่อศาลระยะเวลาไม่เกินระหว่าง เจ็ดถึงสิบห้า วัน
ดูข้อหกคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการรับฝากพวกสิ่งของมีค่าต่าง
พอพ้นโทษเสร็จก็ติดต่อขอรับกลับคืนได้หรือว่าจะให้ญาติติดต่อรับกลับไปก็ได้นะคะ
จุดนี้ก็จะมีการจดบันทึกด้วยว่ามีรายการอะไรบ้างของมีค่า
พอพ้นโทษเนี่ยอย่างที่บอกก็ติดต่อรับกลับได้นะคะ
กรณีถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยล่ะจะเป็นยังไง
ก็จะเป็นการวินิจฉัยของคุณหมอนะคะ
ถ้าแพทย์ลงความเห็นไปว่าอ้าวผู้ต้องขังรายนี้ป่วยหนัก
ก็อาจจะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ก็เป็นกระบวนการทางสุขภาพนะคะ
ขึ้นอยู่กับวินิจฉัยและดุลพินิษฐ์ของแพทย์ค่ะ

เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ใช้รถของกรมราชทัณฑ์ในการรับตัวคุณทักษิณออกจากสนามบินนะคะ

อาจจะเป็นรถตู้ของบกนสองแทนค่ะพี่อุ๋ย

ที่ท่ากัศยานดอนเมืองฝั่งประตูเก้านะครับ
เป็นจุดที่เขาก็จัดไว้ให้ทางมวลชนเนี่ยสามารถมารอต้อนรับคุณทักษิณได้

ก็มากันตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วล่ะฮะ
ค่ำล่าสุดตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานสดของคุณปิยชาติคงถิ่นครับ
บรรยากาศที่ประตูเก้าสนามบินดอนเมืองนะครับ
บริเวณถนนเทวริตพันลึก

เห็นว่าด้านหลังนะครับมีมวลชนคนเสื้อแดงนะครับ
ทยอยมาเพื่อที่จะปักหลักรอนะครับ
ต้อนรับนายทักษิณที่จะเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะเห็นว่ามีการขึ้นป้ายนะครับ
ต้อนรับนะครับแล้วก็มีมวลชนนะครับ
ทยอยมาแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
ก็จะมีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
ซึ่งด้านหลังนะครับจะเห็นว่ามีอาคารคลังสินค้า
ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นจุดที่ให้สื่อมวลชนลงทะเบียน

แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ

คาดว่าจะลงเครื่องบินแล้วก็มาที่อาคารผู้โดยสารบริเวณนั้นนะครับ
แล้วก็จะต้องผ่านมายังถนนเทวริสนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่แล้วก็มีมวลชนคนเสื้อแดงนะครับ
ปักหลักรออยู่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งเรานะครับก็ได้คุยกับทาง ตัวแทนนะครับ
ของกลุ่ม ของนายนิยมนพรัตน์นายเคเสื้อแดงนะครับ
นายสมบัติทองย้อยอดีตกาดของเสื้อแดงนะครับ
ที่มาเตรียมความพร้อมก็บอกว่า ได้รับการประสานงานนะครับ

หลากหลายจังหวัดที่จะเดินทางมารับนายทักษิณในวันพรุ่งนี้นะครับ

ซึ่งจะรวมตัวกันที่ลาดสวายนะครับ
มีการใช้รถส่วนตัวทยอยเดินทางมาที่สนามบินดอนเมือง
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ
จากจังหวัดปราจีนนะครับก็จะเดินทางกันมาเองนะครับ
ช่วงตีห้านครพนมนะครับ
ก็น่าจะมาค่ำคืนนี้ราชบุรีก็นัดหมายกันตีห้า
ศรีสะเกษรถบัสสองคันรถตู้ห้าคันนะครับ
จะออกเดินทาง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับอยุธยานะครับบอกว่าแกนนำจะรวมตัวกันขึ้นรถไฟเวลาตีสี่นะครับมุ่งหน้ามาที่ดอนเมืองนะครับ
ส่วนสายเหนือก็จะมุ่งหน้ามาที่ดอนเมืองเลย

นัดหมายกันอีกทีในช่วง เที่ยงคืนนะครับจนถึงช่วงหกโมงเช้ามหาสารคามก็จะออกเดินทางคืนนี้นะครับ จังหวัดนครราชสีมามวลชนคนเสื้อแดงกลุ่มอำเภอเมือง
ก็นัดเจอกันตอนสองทุ่ม
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนอำเภอต่างก็จะเดินทางกันมาเองนะครับ
ได้รับการประสานจากคนเสื้อแดงหลายจังหวัดที่เดิน
มาที่สนามบินดอนเมืองนะครับบอกว่า โดยเฉพาะภาคอีสาน
มีรถบัสกว่า สิบห้า คันนะครับที่จะเริ่มเดินทางตั้งแต่ค่ำคืนนี้
เราได้ไปคุยกับคนที่มาปักหลักค้างคืนนะครับเพื่อที่จะรอรับนายทักษิณกลับบ้าน
บางส่วนบอกว่ารอคอยวันนี้มานาน สิบเจ็ด ปีนะครับ
ไม่เคยลืมสิ่งที่นายทักษิณทำเพื่อประเทศชาติอยากให้กลับมาอยู่บ้านนะครับ
แล้วบอกว่าอยากให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากให้ไปไหนแล้วครับ

ขอให้ท่านเดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างแคล้วคลาด
จากสิ่งที่ไม่ดีนะคะคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ
กลับมานะคะกลับมาไวกลับมาทำให้ประเทศไทยเราเจริญเหมือนเดิมนะคะ
เพราะที่คนไทยลืมท่านทักษิณไม่ได้ทุกวันนี้
ก็ความดีของท่านที่ทำให้ประเทศไทยเยอะแต่ไม่มีใครพูดถึงค่ะ
แต่พวกเรารู้เราถึงได้รอคอยวันนี้
รอตรงนี้นอนตรงนี้ค่ะ
รอท่านเวลาท่านลงเครื่องเราก็จะไปรับท่าน
ให้ท่านอยู่ประเทศไทยเลยไม่ให้ไปไหนแล้ว
บรรยากาศตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า
กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับก็ปักหลักอยู่ริมถนนเทวริตนะครับ
มีการนำอาหารน้ำดื่มนะครับตอนนี้มีการตั้งเตาเพื่อที่จะทำอาหารนะครับ
รองรับคนเสื้อแดงที่จะทยอยเดินทางมาตั้งแต่ค่ำคืนนี้นะครับ
รวมถึงต่างจังหวัดที่น่าจะมาถึงกันนะครับ
เป็นระยะระยะจนถึงช่วงเช้านะครับซึ่งพวกเขาบอกว่า
จะปักรอตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้านายทักษิณนะครับ
ก็จะรอต้อนรับนะครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่
สนามบินดอนเมืองปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ เจ้าหน้าที่เองก็ไปรอดูสถานที่หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ ส่วนคุณปิยชาติเมื่อสักครู่รายงานสดมาในส่วนของภาคประชาชนนะครับใช่ค่ะ